ไปดูพี่แย้ตัวใหญ่กว่าพี่แย้

ชายกลางตัวนี้คือตัวเงินตัวทอง
เขาหนีน้ำขึ้นไปเกาะบนต้นไม้
ปกติแล้วนะคะจะเห็นอยู่ตามหลังบ้าน
ใต้โซฟาใต้ตู้ตามเล้าไข่

ที่จังหวัดนครราชศรีมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ทำให้เด็กเขาต้องไปชี้เป้า

นู่นนู่นนู่นอยู่ นู่นครับ อยู่ตรงนู้นครับผม

แล้วเมื่อกี้ตกใจไงนึกว่านึกว่าตกลงมาที่พื้นตกน้ำตกน้ำ

เด็กๆว่าไงเนี่ย ตัวตัวอะไรครับตัว นั่นแหละอันนั้นจะอยู่ด้านนั้นนะครับคุณครูครับ เป็นนักเรียนของโรงเรียนกุนโนตำบลในเมืองค่ะ
บอกว่าให้ไปช่วยจับตัวเงินตัวทองหน่อยอยู่บนต้นไม้นู่น
แล้วก็นี่แหละค่ะเด็กก็พามามุงดูกัน
ซึ่งตัวเงินตัวทองนี่เขาอยู่บนต้นไม้
ต้นไม้ใหญ่และตัวเขาก็ใหญ่ด้วย เออ

ได้เรียนหนังสือหนังหากันเลยทีเดียววันนั้นนะคะ
หน่วยกู้ภัยเอาอุปกรณ์ไปจับตัวเงินตัวทองขึ้น
ที่ขึ้นไปบนต้นไม้ใช้วิธีเดิมค่ะ
ห่วงรัดไปที่ลำตัวของตัวเงินตัวทอง
แต่ว่าความตกใจเขาก็กระโดดลงไปในคลอง
อยู่ใต้ต้นไม้ก่อนที่จะจมหายไป อ่า อ่า

ตัวเงินตัวทองเข้ามาอยู่ในโรงเรียน
แต่ว่าเป็นวันหยุดพอวันเปิดเรียนปกติ
ครูจึงบอกให้นักเรียนคอยสังเกตดู
ว่าจะมีตัวเงินตัวทองเข้ามาในโรงเรียนอีกหรือเปล่า
ถ้าใครพบต้องรีบมาบอกครูนะลูกนะ

เด็กนักเรียนอนุบาลมองเห็นตัวเงินตัวทอง
อยู่บนต้นไม้ใหญ่ในโรงเรียน
พอตื่นเต้นก็ไปเรียกเพื่อนมาดู
แล้วก็ที่สัญญาไว้กับคุณครูว่า
ถ้าเจอต้องรีบไปบอกคุณครู
พอคุณครูรับทราบข่าวก็แจ้งต่อไป
ไปที่หน่วยกู้ภัยให้มาไล่ออกไปนะคะ
นักเรียนก็เข้าเรียนได้ตามปกติค่ะ

ให้ความสนใจกับอุปกรณ์ด้วยนะ

เด็กได้เรียนรู้เรื่องของธรรมชาติ
เรื่องของสัตว์เรื่องของอุปกรณ์

เป็นการสร้างความสนใจให้กับเด็ก